อาจจะนับช้านิดนึงนะอาจารย์นะ
เพราะว่าการนับเนี่ยอย่างที่บอกมีบัตรดีบัตรเสียและดีบางส่วนแบบนี้ค่ะ
ครับครับแต่ว่าถ้ามันร้อยกว่ากับยี่สิบกว่าเนี่ย
คือตอนที่เราทำข่าวใหม่ผมทำข่าวใหม่นะ

เราไม่ค่อยเชื่อวิชาสถิติเท่าไหร่ ว่าที่นี่เป็นอย่างนี้เราก็หวัง อืม
มันอาจจะกลับมา อาจจะกลับกันนะแ ต่ว่าจริงๆต้องยอมรับนะว่ากระแสความรู้สึกคนกับวิชาสถิติเนี่ยมันใช้การได้จริงๆ คือพอ พอมันไปหมดเลย อ่า ค่ะ อืม
เราไม่เชื่อกันนะว่าอะไรกันไปถามคนหน้าหน่วยไม่เท่าไหร
แล้วก็เอามาประเมินผลแล้วก็เปิดปั้งเลยแล้วมันแม่น
แต่ว่าพอมารวมผลทางสถิติแล้วทำได้ที่ผมจำได้นะคุณจอมขวัญ
ช่วงที่ประชาธิปัตย์แข่งกับความหวังใหม่ เปิดพัวขึ้นมานะ
ทั้งที่ทำจากคนจำนวนน้อย
ผมเคยถามอาจารย์คนหนึ่งที่ทำที่ทำเรื่องสถิติทุ่งโพท่านบอกว่า
มีอยู่ครั้งหนึ่งเลือกตั้งที่อเมริกาเขาเลือกอะไรก็ไม่รู้นะ
ฉะนั้นจำนวนคนที่ไปทำเนี่ยมันจะต้องกลุ่มตัวอย่างจะต้อง
จะต้องพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป
ฉะนั้นพอดูที่สุราชอย่างนี้หนึ่ง
กำนันสุเทพยังชี้นำไม่ใช่ชี้นำ
ยัง อะไรนำความรู้สึกคนได้อยู่

อาจารย์อาจารย์เดาเลยสิฟันทงได้เลยไหมล่ะ

ถ้าร้อยกว่ากับยี่สิบกว่านี่น่าจะนั้น
แต่แต่เดี๋ยวอยากดูตรังดูตรังว่า

ไปจองตั๋วตอนนี้ทันไหมเราสองคน

ให้รอสามวันเนี่ย เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้โต๊ะวิเคราะห์วิเคราะห์กันต่อ
เดี๋ยวจะรอดูว่าบรรยากาศการรายงานสดเราพร้อมหรือเปล่า

แล้วอาจารย์สมชัยยังไม่ได้พูดอยากฟังเลย
คือเมื่อสักครู่นี้ดูสุราช อืม

คะแนนรับกับไม่รับเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนั้นนะคะ

กรุงเทพนะสนุกไหมอาจารย์

เสียงลุงกำนันมันดังถึงกรุงเทพนะ

อาจารย์ว่ากรุงเทพจะออกมาเป็นไงอาจารย์คาดไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
มันก็เหมือนกับที่คราวที่แล้วเราดูอยู่

คือมันคนละกลุ่มนะฮะ
แต่ก็มีความสัมพันธ์กัน นะ อืม

จะเป็นลักษณะที่อาจจะแตกต่างกันบ้าง

แง่หนึ่งก็คือว่าอย่าลืมนะฮะ

ผมเชื่อว่าในแง่นี้นะครับ
คอชนชั้นกลางเยอะมีการศึกษาสูงขึ้น

ที่แน่นอนก็คือมีเสถียรภาพ
อาจจะไม่ประชาธิปไตยจ๋าเลยนะฮะ อืมอืม

อ้างประชาธิปไตยความชอบธรรม
แต่ว่าในที่สุดเขาก็ต้องถ่วงน้ำหนักระหว่าง
เอานะครับไม่ประชาธิปไตย
แต่ถ้าไม่เอาอาจจะเกิดประเด็นปัญหา สามสิบ ปี
สำหรับชนชั้นกลางพวกพ่อค้านักธุรกิจ
แปลว่าคำพูดของคุณสุเทพกับคุณอภิษฎไม่มีความหมาย
มีความหมายตรงที่ว่าเออพูดแล้วมันตรงกับเขา
พูดง่ายครับ ตรงฮะตรงเขา คือพูดให้ตรงกับฉัน
ทีนี้ในรายการของคุณอภิษฎนี่ต้องวัดอยู่อย่างหนึ่งนะ
และคราวนี้ผมเชื่อว่าในกรณีก็จะมีคนจำนวนเยอะเลยครับ
คือไม่ได้มองพักหรือมองอะไรมองตัวเองแล้ว

ผมยกตัวอย่างนะฮะคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพมองเหมือนกับว่าเป็น
อะไรครับเป็นตรงกันข้ามกันฮะ
เราต้องดูประเด็นนะฮะ คุณเราสังเกตดูคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ทำไมถึงออกมาไม่เห็นด้วย แต่ทำไมถึงเห็นด้วย อืม
ถ้าเรามองทางจิตวิทยา ตัวตนอัตลักษณ์ของคุณอภิสิทธิ์
มองการเมืองเหมือนกับในอังกฤษเลยมีหลักการ
เพราะฉะนั้นถ้าแกเล่นบทนี้ในแง่ส่วนตัว
เล่นบทรับรัฐมนุนฉบับนี้แกจะมีความรู้สึกเสียคน

อันที่สองภาพลักษณ์อีกอันหนึ่งก็คือว่า

หัวหน้าพรรคจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการที่จะรักษาอุดมการณ์ของประชาธิปัตย์
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือต่อต้านเรื่องของนี้
ถ้าหากคุณอภิษฎบอกว่าไม่รับ
คนเหล่านี้นะฮะก็จะมีความรู้สึกเฮ้คุณ
และจะทำให้เกิดภาพของประชาธิปัตย์ถูกตราหน้าในอดีต
ว่าประชาธิปไตยตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นเหรอ

ในฐานะหัวหน้าพักนะฮะคุณจะต้องรักษา
จริงอยู่ครับในประชาธิปัตย์มีสองกลุ่ม

คุณอภิษฎถูกโยนเข้าไปสู่กปปส.

เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าถ้าเขาเล่นบทนี้
แต่เล่นบทนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีปัญหากับกปปส.

จะมารวมกันครับ คุณดูอย่างกรณีของอเมริกาเลยครับ
แซนเดอร์กับฮิลาลีโอ้โหคนละเรื่องฮะ
แต่พอมาแข่งขันกันขึ้นมาตูมนะฮะจะออกมาในลักษณะที่อยู่ตรงนั้น
แต่ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีปัญหาเรื่องของความแตกแยก
มันก็มีบ้างแต่ประเด็นพวกนี้จะไม่ใช่
ต้องลองดูว่าบทบาทกับสถานภาพนะฮะมันจะอยู่ในแต่ละตน
แต่พอมาเล่นบทนี้ต่างคนต่างต้องเล่น

ปปศเขาจะพูดง่ายทรยศต่อคนที่ติดตามเขาไง

สรุปได้ว่าคุณลุงสุเทพกับคุณอภิษฎต้องเล่นบทตัวเองค่ะอาจารย์
อาจารย์เห็นงั้นไหมคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพ

เพราะว่าท่านพี่ชัยปู่พิชัยบอกไม่ได้
รักเยอะขึ้นมามากเลยรักคุณอภิสิทธิ์มากเลย
คุณพิเชษใช่ไหมก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าพรรคแล้วอย่างเงี้ยฮะงั้นสิ่งที่แต่
สิ่งที่คนจะคอยตามคุณอภิษฎก็เยอะ
เห็นด้วยกับอาจารย์ แต่แต่คนโทษนะ ไม่เอาไม่ชอบก็เยอะเลยนะฮะ มีมีคือเข้าไปใน อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าตัวชี้ขาดคะแนนเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูเนี่ย
ผมว่ายังไม่ชี้ขาดมากนัก และผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งในเชิงสังคมวิทยานะ
ได้ฟังซุ่มเสียงคนแล้วก็กระแสที่อาจจะไม่แรง
แต่ว่าได้ฟังซุ้มเสียงผมว่ามันต้องสูสีอะ
แต่ว่าวันนี้ลงมาผมว่าไม่น่าจะเกินห้าสิบแล้วก็รอต่างจังหวัด
ในเชิงสังคม อารมณ์คนนะ คนที่ไปรับเนี่ย ครับ ฮะ
หนึ่ง อยากเลือกตั้งเร็วๆก็เยอะนะ คือไม่ได้ชอบชอบไม่ชอบใครไม่รู้ ครับ
อยากเลือกตั้งเร็วเพราะเชื่อว่าถ้าเลือกตั้งเร็วแล้วเศรษฐกิจมันจะดีขึ้น
พื้นฐานนี้ก็เยอะนะ พวกที่ไม่ไปรับ พวกที่ไม่ไปรับเนี่ย มีมีฮะมีฮะ
ส่วนหนึ่งก็อยากให้คอสช อยู่ยาว ก็เลยไม่ไปรับก็มี
แต่ในขณะเดียวกันพวกการเมืองฝ่ายการเมืองก็บอกว่าอย่ารับ อย่ารับ
ไม่รับเพราะการเมืองชี้นำก็มีไม่รับเพราะว่า อยากให้คสช.อยู่ยาวก็ดี
หรือมันมันจุดยืนมันมั่วกันไปหมด นัวเวลาวิเคราะห์ข้อมูลพวกนี้ มันนัวอาจารย์เขาเรียกนัว
อาจารย์วิเคราะห์ยังไง อาจารย์ครับผมผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า

เห็นว่าคนที่เรารัก

สองผมมองว่าก็คือโทษด้วยความเคารพนะ

คือยังไงก็ไม่เอายังไงก็ไม่เอาไงก็ไม่เอาอะฮะ แต่ อ่า
แต่คนที่รับเนี่ยเยอะที่ที่ที่รู้สึกว่า
มีเถอะเดี๋ยวเกิดไม่รับขึ้นมา

แล้วมันจะหนักกว่าเดิมนะอย่างนี้ก็มีเยอะ
แล้วก็ที่รับมันก็ต้องไปอะ

มันไปเลือกตั้งเศรษฐกิจมันจะดี

มองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสิ่งที่จะอยู่ได้อย่างนั้น

ที่ผมพูดว่าถ้าไม่รับปุ๊บมันเป็นผลดี

โดยปกติอาจจะเลือกประชาธิปัตย์
นะครับแต่คราวนี้อาจจะไม่ฟังคุณอภิสิทธิ์
ผมว่าจำเงินเยอะบอกได้เลย
และคนที่อยู่กับคุณสุเทพนะฮะ
ผมคิดว่าจะฟังคุณสุเทพกปปส.

แต่ที่ออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าในกรุงเทพนะครับ
ผมได้ดูว่ามันประกอบด้วยชนชั้นกลาง

คุณตะกี้ได้ถูกต้องคุณสุภาพ

จะต้องสำคัญคือมีบางประเด็นสำคัญมาก

แต่เลขาบางคนทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญมากๆ

เพราะนั่นประเด็นที่ผมคิดว่าตัวตัดเชือกอันแรกนะฮะ

มองว่าถ้าคสช.ยังอยู่

อันนี้ที่จะทำให้ทางด้านคอสชมีความได้เปรียบ

ก็คือออกมาในลักษณะที่ว่า

ถ้ายังมีเสถียรภาพอยู่ผมรับ
เพราะในกรณีผมคิดว่าสิ่งที่มันที่จะรับนะฮะ

อย่างที่อาจารย์บอกไม่พอใจไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่าจำนวนคนในกรุงเทพนะฮะ
จะมองเรื่องประเด็นบางทีไม่พอใจขอสช.

ที่จะเลือกระหว่างสิ่งที่ดีกับไม่ดี

เพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่จะนำไปสู่การตัดสินใจตรงนี้ครับ

เพราะนักการเมืองไม่ชอบรัฐมนูลฉบับนี้
ฉะนั้นเทียบทฤษฎีแล้วเท่ากับว่า

นักการเมืองไม่ชอบมันต้องดีแน่

คนรู้สึก กับเขาอย่างนี้เชียวเหรอ คืออันนี้ต้องแต่
ก็ถือว่า ความรู้สึกแล้วแล้วโดนใจคนบางคนด้วยนะเออ

ถ้าโทษนะฮะ บางคนไม่ชอบพรรคเนี้ย เออ
ที่เคยทำให้เกิดบ้านเมืองมีปัญหาเนี่ย

พรรคนี้เอารับฉันไม่รับ

สองต้องคนจะรู้สึกมีระบบ
เสรีภาพในการเลือกอะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ครับคนมัน
มันรู้สึกว่าไม่ได้อ่านไม่ได้รู้เรื่องอะไรว่ามันจะยังไง
ได้แผ่นนี้มาแผ่นเดียวก็เออเออมันปราบโกงดีก็เอาไปด้วยก็ดีนะงั้น อืม
อีกอันหนึ่งก็คือว่าคนจะรู้สึกว่า
หน้าที่ตัวเองมันมีอยู่เนี่ยแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ได้บอกว่าหน้าที่มันเป็นสิทธิ์
งั้นก็ไม่ไปก็ได้ ขายข้าวแกงดีกว่าต้องขับรถไปอย่างเงี้ยอืม
รู้สึกมันไม่มันไม่มีแรงจูงใจในการจะไป
ไอ้ตรงนี้มันไม่ครบธีมที่จะทำให้มันกระบวนการสังคมที่มัน มัน
มันจะทำให้การการลงประชามติครั้งนี้มันได้คนมาเยอะ
ที่อาจารย์ชลวิทย์บอกแล้วก็ที่อาจารย์สุภาพตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ถ้าสมมุติมันมีการพูดถึงว่าถ้ารับหรือไม่รับแล้วเนี่ยจะมีผลต่อการเลือกตั้ง
รักหรือไม่รักคอสช การเลือกก็มีผลต่อการเลือกตั้ง อืม
แปลว่าเรายังไม่ได้ลงเนื้อหากันเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ลงเนื้อหากันเลยนะคะเพราะเนื้อหาในบทเฉพาะการนี่เรายังไม่ได้ถกกันเลยนะคะ
สรุปหลังจากนี้สมมุติรัฐธรรมนูลผ่านนะอาจารย์สมชายค่ะ
แล้วพอไปเลือกตั้งตกลงที่เราเลือกเขามาเนี่ยแล้วเขาชนะด้วยเนี่ย
ตกลงใครทำให้เรา พักที่ชนะหรือว่าตกลงที่คสชเขียนไว้ให้
ยังไม่ได้ลงเลยนะอาจารย์สรุปที่เราอ่านมาไม่มีความหมาย
ตอนนี้คนไม่ได้ใส่ใจแล้วเพราะว่าตอนนี้มันคือคือไอ้เล่มนี้นะ
เอาไปเถอะจะทำไงก็ทำไปคือถ้า รับนะก็ไม่สนใจนะเออ
อาจารย์อย่าดูแคลนสิคะ ไม่ใช่ไม่ใช่

นิดเดียวกำลังจะถามว่ามันตลกไหมในสายตาต่างชาติว่า
คนไทยลงมติรับไม่รับเพราะว่าข้างในนี้ไม่รู้คืออะไร
แต่รับโดยความรู้สึกรับโดยชอบไม่ชอบการเมือง
รับโดยชอบไม่ชอบคอสช รับโดยคนบอกให้ไปรับ

ตามให้ดูนะฮะตอบคำถามเดียวกัน
อายไหมฮะคนอเมริกัน ให้คะแนนเสียงกับ อะไรฮะโดนัลด์ทรัมป์ เออ อ่าฮะ เออ เออ
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในนี้เรื่องเดียวกันเลยครับ

เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์จะเปรียบเทียบว่าทรัมป์เหมือนใครคะ เดี๋ยวครับ

ขึ้นมาเป็นตัวแทนซึ่งเรามองจากเราใช่ไหมมันไม่น่าเลย
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าในแต่ละประเทศมันมีบริบทของสังคมที่แตกต่างเออ
แต่ที่ผมอยากจะเสริมอาจารย์นิดหนึ่งว่าการเลือกครั้งนี้นะฮะ
บางคนนะครับนะฮะบางคนพูดออกมาชัดไม่ใช่พูดนะฮะคิดอยู่ตรงนี้
เขาจะต้องเลือกระหว่างอะไรครับหนึ่งปัจจุบันที่เขาได้ลิ้มลบ
กับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่เขาได้สัมผัส ถ้าหากว่าคุณพอใจปัจจุบันที่ลิ้มรส ค่ะ
อนาคตคงจะใกล้กับปัจจุบันครับเขาจะเลือกเลือกเอา
เพราะว่าคนจำนวนหนึ่งจะเลือกว่าทั้งทั้งที่ไม่ชอบนะฮะแม้ปัจจุบันนะฮะ
อาจจะไม่ค่อยชอบนักแต่ลองไปเปรียบเทียบเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วคุณชอบไหม
ผมคิดว่าจำนวนคนไม่น้อยนะฮะที่ตัดสินใจอยู่บนเกณฑ์นี้ครับ อืมอืม
ด้วยกับอาจารย์คือคือโทษนะฮะมันมีแล้วคนอย่างเงี้ย
ก็คือว่าไม่ชอบเอาแย่มากปฏิวัติแต่ตอนนี้เริ่มมันก็โอเคนะ
คือมันก็อยู่กันได้นะค้าขายก็พอได้นะก็รู้สึกว่ามันยอมรับสภาพที่เป็นอยู่แล้ว
เอาเถอะจะให้มายังไงก็เอาไปเถอะ จะบทเฉพาะการห้าปีเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ

ยี่สิบปีเลยนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ถกกันเลยเนอะอาจารย์สรวิทย์เนอะ เออเออ
อาจารย์อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่ได้อ่านแค่ตัวร่างนะคะ
ถึงแม้ว่าเพิ่งได้ดิฉันก็เพิ่งได้เหมือนกันนะแต่อาจารย์อ่านเปรียบเทียบสามฉบับเนี่ย
ตกลงมันมีความหมายกับเราไหม
วันนี้ที่เราไปลงกันมาจนถึงสี่โมงเย็น

แต่ว่าก็ดูในในบางในบางบริบทว่า
คืออันนี้ต้องยอมรับว่าปราบโกงจริงๆ

บอกว่าคือถ้านักการเมืองเนี่ยมาทำอะไรคือเลิกเล่นให้เลิกเล่นเลย
คนคำหวยมาคนประวัติไม่ดีสอสอมันแรงมาก
ปราบทุกกลุ่มหรือเปล่ามีคนเขาแซวว่าปราบทุกกลุ่มหรือเปล่า
ทำการเมืองคนประวัติไม่ดีสมัครสสสวไม่ได้
สสสมีผลประโยชน์ซับซ้อนไม่ได้ห้ามเล่นแปลงงบประมาณเข้าประโยชน์ตัวเองไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีรายละเอียดที่ผมคิดว่าน่าสนใจ
แต่ในเรื่องเดียวที่คนเนี่ย question mark ในชนชั้นกลางที่มองนะ
คือที่มาของนายกนี่แหละแล้วสวสองร้อยห้าสิบคน
ผมว่าจะตั้งประเด็นใหม่แต่ไม่ทันละเอาเวลาสั้นๆเอาประเด็นนี้ดีกว่า
ประเด็นที่ว่า ในการลนรงค์รับหรือไม่รับประชามติคราวนี้
มีคนเขาดูแคลนนักวิชาการเยอะนะนักศึกษานี่เขาออกมาติดคุกติดตารางกันนะ ฮ่าฮ่า
นักวิชาการ เงียบเกินไปหรือเปล่าคราวนี้กลัวเกินไปหรือเปล่า
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ นักวิชาการมันมีหลายกลุ่มครับ อืม
แต่ละคนแต่ละคนนะฮะจะต้องวางบท นักวิชาการบางกลุ่มวางตัวเป็น activist
Activist นะฮะ พอ activist ปั๊บคนเหล่านี้นะฮะ อ่า
ยิ่งมาทางด้านประชาธิปไตยคนเหล่านี้จะออกมาเลย
ไม่เห็นด้วยอะไรต่างมองในด้านนี้
แต่นักวิชาการบางกลุ่มนะฮะก็ออกมาในลักษณะที่เป็นนักวิชาการ
แต่เป็นนักวิชาการที่มีอุดมการณ์พอออกมาเป็นแบบพวกนี้อาจจะไม่ได้ออก
แต่ขณะเดียวกันก็แสดงความคิดเห็น
แต่นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นนักวิชาการเหมือนกัน แต่เป็นนักวิชาการที่เขาจะมองสองแง่
แง่หนึ่งคืออะไรครับเป็นนักวิชาการที่มองประชาธิปไตยแบบเสียงข้างมาก
และอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกเสียงข้างมากมันฆ่าโสเครติส

กลุ่มหนึ่งต้องการที่จะเอาเสียงข้างมากเป็นตัวตั้งผิดถูกช่างมัน
อีกกลุ่มหนึ่งเขาว่าเสียงข้างมากต้องมีความชอบธรรมต้องอนุญาตให้มีการถ่วงดุล
นักวิชาการมีสองกลุ่มครับ ไม่ใช่กลุ่มเดียวอาจารย์อยู่กลุ่มไหน
คุณครับผมเป็นนักวิชาการที่วิเคราะห์ไม่ได้อยู่กลุ่มไหนเลย
แต่ว่าไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเขานะ เพราะถ้าหากผมเป็นนักวิชาการประเภทที่
มีการอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งฮะผมจะต้องลาออกจากการเป็นนักวิชาการ
ผมกลายเป็นนักการเมืองกลายเป็น activist แล้ว อืม
ผมถึงได้บอกว่าผมจะต้องไม่มองกลับมุมตัวเอง
ถ้ามองจากมุมตัวเองความไม่ชอบทำตรงนี้อยู่
แต่ถ้ามองจากวิเคราะห์เพราะเรากำลังวิเคราะห์ว่า
การเมืองไทยจะเป็นไงบ้าง เราต้องมอง จากมุมนี้อะ แต่ตอนนี้
อาจารย์ต้องมองจากมุมอาจารย์แล้วล่ะเพราะว่าหน้าจอขึ้นให้แล้ว
เมื่อสักครู่นี้เราชี้ชวนกันดูตกใจมากเลยค่ะ

นี่คนแก่สายตายาวมีประโยชน์ตรงนี้คุณดูไม่เห็นใช่ไหม

คือกรุงเทพมหานครเนี่ยน่าสนุกมากนะอาจารย์สมชาย
เพราะว่ามันมีทั้งเสียงคุณอภิษฎแล้วก็กปปศเยอะ
นะคะเพราะฉะนั้นน่าสนุกมากว่าเสียงจะออกมาเป็นแบบไหน

แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อตามนี้ทั้งหมด
เพราะว่าเพิ่งนับ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คะแนนเท่านั้นเองนะ

นั่นน่ะสิ ฉะนั้นก็คำถามพ่วง
ไม่รับหนึ่งแสนไม่ทัน
เอาเปอร์เซ็นต์ดีกว่าดูเปอร์เซ็นต์หกสิบเก้ากับสามสิบ
กับสามสิบสี่ มันจะนิ่งอยู่อย่างนี้ไหมมันมีโอกาสที่จะกระโดดไหม
คือถ้าอีสานเหนือมาเนี่ย ผมคิดว่าชี้แล้ว
นี่ที่ไหนนะ อ๋อนี่กรุงเทพ กรุงเทพ คืออย่างนี้ตอนนี้กรุงเทพ
แต่ถ้าอีสานกับเหนือมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเห็นเพียได้แล้วว่า
ว่ามันน่าจะชัดว่าว่ารับหรือไม่รับตอนนี้กรุงเทพมหานคร
ภาคใต้ก็ยังเป็นจุดที่ยังไม่เยอะมากนัก
แต่ถ้าอีสานมาแล้วก็เหนือมาผมว่ามันเริ่มเริ่มมองเห็นลางแล้วว่า
เราใช้คำว่ากรุงเทพออกมาแบบนี้ไม่น่าเซอร์ไพรส์ไม่ตกใจ
ผม ผมผมเซอร์ไพรส์ พูดภาษาฝรั่ง เหรอ
ผมนึกว่าจะสูสีกันระหว่างรับกับไม่รับ
ก็อย่าลืมว่าคุณอภิษฎกับคุณยิ่งรักนะสอง คนที่ที่เอาด้วยนะฮะ
ยังไงเราต้องบอกว่างวดนี้ของกรุงเทพเนี่ย
สู้กันระหว่างลุงกำนันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง

คุณเขมสอนกับคุณพิรวัตรมีตัวเลขที่อื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเบื้องต้นนี่เป็น ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร

ไม่ข้องใจเลยนะอาจารย์ ค่ะ ก่อนจะต่อนะฮะ จอมขวัญถามอาจารย์ ถ้าอาจารย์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

และช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อค่ะ
สวัสดีครับ